มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
คนร้ายขี่จักรยานยนต์ประกบยิงเสียรับเหมาเสียชีวิตคารถกระบะ
ขณะที่มาส่งภรรยาที่หน้าโรงเรียนนะครับตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

ตีห้าสามสิบนาทีตำรวจภูทรนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าตรวจสอบเหตุชายถูกยิงภายในรถบนถนนนครหลวงท่าเรือ
บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีบรอนเงินจอดอยู่ริมถนน
กระจกข้างคนขับมีรอยถูกยิงสี่นัดจนทะลุประตูซ้าย
ภายในรถพบนายธวัฒน์สุขสังขารอายุหกสิบสามปีถูกยิงหลายนัด
กระสุนเข้าลำคอขวาและแขนขวาหายใจรวยรินที่เบาะคนขับ
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามยื้อชีวิตเอาไว้แต่สุดท้ายนายธวัฒน์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
นางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบปีภรรยาของผู้ตายบอกว่า
เธอมีอาชีพขายของอยู่ในโรงเรียน ส่วนนายธวัฒน์สามีมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้าน
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณตีห้าขณะที่ผู้ตายขับรถกระบะมาส่งเธอตามปกติ
เมื่อถึงหน้าโรงเรียนเธอได้ลงจากรถไปเปิดประตูรั้ว
ส่วนผู้ตายรออยู่ในรถเพื่อจะขับเลี้ยวเข้าไปในโรงเรียน
แต่ระหว่างยืนหันหลังเปิดประตูได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามครั้ง
โดยที่ไม่รู้ว่าสามีถูกยิง กระทั่งรู้สึกผิดสังเกต
ที่สามีไม่ขับรถเข้าไปสักที เมื่อออกไปดูก็แทบช็อก
เพราะสามีถูกยิงหายใจรวยรินใกล้สิ้นใจแล้ว
จอดรถไม่ถึงสองนาทีเพราะพี่จะต้องลงไปเปิดประตู
เพราะประตูรั้วโรงเรียนเขาปิดใช่ไหมล่ะประตูรั้วปิด
เราก็เปิดแล้วแฟนก็จะเลี้ยวแล้วพี่ก็จะยืนคอยขึ้นตรงโน้น
ไม่เดินมานี่แต่วันนี้เอ๊ะทำไมเขายังไม่เลี้ยวรถไป
เราก็เลยวิ่งมาดู ได้ยินเสียงแต่ไม่คิดว่าจะเป็น น่าจะแป๊บ
สามทีอะสามสามสามครั้งน่าจะสามครั้งเพราะเราไม่ได้เฉลี่ยวใจนะ
ไม่เห็นอะ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์พอดังแล้วเราก็ไม่ได้นี่นะ
เราก็เปิดประตูให้มันสุดแล้วเราก็หันมาเห็นมอเตอร์ไซค์แว๊บไป
ขณะที่ความคืบหน้าด้านคดีล่าสุดพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครหลวง
เรียกสอบปากคำทั้งภรรยาและบุคคลใกล้ชิดของผู้ตายเบื้องต้นพบข้อมูลขัดแย้งกันอยู่
ขณะเดียวกันได้กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย
โดยไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พร้อมหาข้อมูลปมสังหาร
อย่างไรก็ตามคดีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ซับซ้อนคาดว่าอีกไม่นานจะสามารถคลี่คลายได้
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
คาดว่าช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ญาติจะสามารถรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้